และวันนี้ครับวันคล้ายวันเกิดของชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คืออดีตหวานใจอย่างคุณเมพิชชนาธิ์นะครับ
ปีของเจชนะทิพย์ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับ
เพราะว่าในช่วงเข้าสู่ปีที่สองของการไปเล่นในเจลีกเนี่ย
เขาเป็นตัวหลักไม่พอยังพาทีมอยู่ในกลุ่มหัวตารางด้วย
นักเตะที่เคยร่วมงานกันในสโมสรและทีมชาติก็โพสต์สื่อโซเชียลมีเดียของตัวเอง
เพื่ออวยพรให้กับเจเช่นเดียวกันเริ่มจากนรึบดินวิรวัฒโนดมเพื่อนซีนะครับ
เจ้าต้นนะครับสมัยอยู่ที่บีซีเทโรก็โพสต์รูปคู่แล้วก็ใส่แคปชั่นว่า
สุขสรรค์วันเกิดเพื่อนรักส่วนธีรทรบุญมาทันครับ
ซ้ายจากวิโซโกเบที่เล่นในเจลีกเหมือนกัน
ก็โพสต์รูปนะครับซึ่งเป็นรูปที่ทั้งคู่สวมชุดของสโมสรต้นสังกัดในเจลีก
แล้วก็มีแคปชั่นว่าสุขสรรค์วันเกิดเจคุง ส่วนอดีตหวานใจอย่างคุณเมพิชชนาธิ์นะครับ
ก็ออกมาโพสต์อินสตาแกรมนะครับโดยระบุในช่องโลเคชั่นว่าเพื่อนไม่มีคำว่าเก่า
หลังจากที่มีข้อความนี้โผล่ขึ้นมาก็มีคอมเมนต์มากมายนะครับ
รวมถึงบางคนก็มีเขียนลงไปด้วยว่าอยากให้ทั้งคู่นั้นกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเพจเฟซบุ๊คของเจลีกครับก็ตัดคลิป รวมลีลานะครับการลงเล่นของชนาธิปชนาธิปเดส
เน้นย้ำนะครับถึงแม้ว่าเจจะไม่ได้มาร่วมงานลงแข่งขันทีมชาตินะครับ
เกมเจอกับฮ่องกงในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะครับแต่ว่าไทยรัฐทีวีนั้นก็ยังคงถ่ายทอดเกมนี้
ติดตามกันเน้นย้ำกันหน่อยนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีไทยบุกไปเยือนฮ่องกงที่
ของสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุลนะครับ เกมนี้ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งก็จะมีเจอุ้มมุ้ยเนี่ยเดินทางมาร่วมงานด้วยครับ